เรื่องรอบของสนามในวันนี้คึกคักจริงเลยนะ
เป็นวันแรกที่จัดรายการแล้วแขกรับเชิญเยอะมาก
เอามาทั้งมหาลัยเลยนะครับ เอาล่ะเรามาพูดคุยกันวันนี้
ฟุตบอลนี่จะแข่งกันไม่ได้เลยสำหรับจุฬาธรรมศาสตร์
ถ้าไม่มีสิ่งนี้ลูกฟุตบอล
ใช่อันนี้ลูกฟุตบอลและสนามด้วยค่ะ

วันนี้ทั้งสองท่านแนะนำหน่อยครับคุณเจครับ
อันนี้ก็คือเป็นตัวแทนนะครับของฝั่งเชียร์ทั้งสองฝั่งแล้วกันนะครับ
ข้างผมเนี่ยน้องบุญบุญแล้วก็ฝั่งนู้นน้องเงินเย็น
เงินเย็นนะฮะโอ้นอนกินเลยสิเราอะเงินเย็น
เงินเย็นนอนกินปกตินี่ผมเงินร้อน
หนูก็เงินร้อนเหมือนกันพี่ตอนนี้คือไม่มีเงินเลยนะคะ เย็นไม่ใช่เงินเย็นเงินญี่

ทูตกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์แห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ

ชื่อปังชื่อย่อก็คือทูตกิจกรรม

ถ้าทางจะอดนอนนะเราเนี่ย ตานี่ค้ำ ทำไมคะทำไมคะ
เอาพอแล้วคุยกันเรื่องสาระบ้าง
ว่าเรามานั่งเล่นตลกกัน ใช่ค่ะ แต่สองสองคนนี้จริงๆก็คือ

ถึงเรื่องของสีสันในการเชียร์ของเราหน่อยว่าเห็นบอกว่ามีการบับกันด้วยกัน

ถูกต้องและการแปลอักษรปี เจ็ดหนึ่ง ที่ผ่านมานะคะ
ธรรมศาสตร์ของเรานะคะ รุกหน้ารุกค่าจุฬามาก
จุฬานี่หงอยนิ่งเงียบไปเลย
นั่นคือปี เจ็ดหนึ่ง ค่ะ ปี เจ็ดสอง ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำประวัติศาสตร์
ไม่ซ้ำปีนี้จุฬาต้องปังแน่นอน ค่ะประวัติศาสตร์ก็ยัง คงเป็นประวัติศาสตร์อะไร อ้าว ไม่ได้หรอเห็นบอกว่ากันเฮ้ยเดี๋ยว อะไรอะ
ทีละคนทีละคนเอาฝั่งจุฬาก่อนว่าของเราก่อน
ต้องบอกว่าปีนี้คือจุฬานี่มาเต็ม อ่า
คือต้องบอกว่าแค่เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ไม่พอเลย

พร้อมความพร้อมของเราปีนี้
มากจริง ๆ มากจริง ๆ คือต้องบอกว่าปีนี้ธรรมศาสตร์ต้องตั้งรับดีๆนะคะ
ไม่งั้นปีนี้จะพ่ายโดยไม่รู้ตัวนะคะ
ว่ามาแล้วของ เราว่าไงซึ่งบอกเลยว่าธรรมศาสตร์ของเรานะคะ

เรามีแต่รุกรุกรุกและรุกค่ะ
และปีนี้แน่นอนปี เจ็ดสอง นะคะ เราก็ยังจะรุกอยู่

ไม่ผิดค่ะผิดค่ะ

งมงายกันค่ะหนูไม่ชอบเลยพูดงมงาย

บอกว่ามันมีชุดคงชุดคำต้องทรงต้องซ้อมกัน
หนักขนาดไหนเอาจุดธรรมศาสตร์บ้าง
บอกเลยว่าความหนักนี่คือหนักหน่วงแน่นอน

ชุดคำนี้เขามีเมื่อกี้แอบกระซิบมาว่า สองร้อย คำเรา
ของเรามีเท่าไหร่ สองหมื่นคำค่ะ
ตอนนี้ที่ยังไม่ได้คิดนะคะ

กำลังจะบอกให้สาบานพอดีเลย ไม่ไม่
ไม่ก็เรามีความพร้อมจะ
สำหรับชุดคำในการแปลอักษรนะคะ

กันมาก ของเราล่ะจุฬาเป็นไง?
หนึ่งคือเราเป็นฝ่ายรับมาก่อนใช่ไหมคะคือจุล

จะเป็นฝ่ายรุกกลับบ้างอย่างรุนแรง
เพราะวันนี้ไปประชุมมาแล้วหนูเห็นชุดคำแล้ว

ธรรมศาสตร์หงายหลังแน่นอน
เห็นทั้งสองคนบอกว่าลุกนู่นลุกนี่ผมขนลุกแล้วฮะ
ไม่แต่คือการแปลอักษรเนี่ยจริงแล้วเสน่ห์ของมันก็คือ

แต่เพียงก็เบื้องหลังที่ต้องเตรียมพูดถึงชุดคำเนี่ยก็คือว่า
สมมุติว่าถ้ามีประตูเกิดขึ้นไม่ว่าใครยิงนำก็ตาม
สมมุติจุฬานำเนี่ยจุฬาก็จะมีชุดคำออกมาเหมือนกับเยอะเย้ยธรรมศาสตร์ถูกไหม
แล้วธรรมศาสตร์ก็ต้องคิดภายในเวลาเสี้ยววินาทีเพื่อโต้กลับ
ริงๆ ใช่ จริงๆ เรามีอะเป็นคล้ายๆแคตตาล็อกอะค่ะ เป็นแผงชุดคำอยู่แล้ว
ว่าเออขึ้นอยู่กับสถานการณ์ situation ต่างๆ
ว่าเราจะเลือกคำไหนมาใช้ในการแปลอักษรขึ้นไปบนสแตน
ผมว่าคนที่มองว่าต้องใช้อะไรอาจจะไม่ยากเท่ากับคนที่ต้องทำไง
แต่ว่าคือบอกกันว่าสแตนแปลอักษรของทั้งฝั่งจุฬาเอง
รือว่าธรรมศาสตร์เองเป็นแสดงเป็นอักษรที่ไม่ต้องซ้อมกันมาก่อนค่ะ ไม่ต้อง
คือใครก็ตามที่ขึ้นสแกรนสามารถแปลอักษรได้ไม่ว่าจะ
เคยแปลหรือว่าไม่เคยขึ้นสแตนมาก่อนในชีวิตนี้เลย

กันเพราะว่ามันก็เป็นความลับใช่ต้องเร็วกว่า

จากทางฝั่งธรรมศาสตร์เพราะว่าสองครั้งหลังสุดที่ผ่าน
มาแหมเราเป็นฝ่าย

การเชียร์ของเราเนี่ยนะมันจะต้องเชียร์ยังไง
ให้ครั้งนี้มั่นใจเหมือนครั้งที่ผ่านๆมา โอ้บอกเลยว่าความมั่นใจนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในใจน้องมา
ตลอดตั้งแต่น้องเกิดมานะคะ และตอนนี้นี่ความมั่นใจของน้องคือเต็มร้อยเกินร้อยด้วยซ้ำแต่ไม่ infinity อะไรไร้สาระค่ะ infinity นะคะ เกินร้อยด้วยซ้ำนะคะ ตอนนี้นะคะก็เราก็ต้องชนะแน่นอนในสกอร์ เจ็ดสอง ต่อ หนึ่ง ที่น้องบอกนะคะ

ส่วนของเราล่ะครับการเชียร์ของเราจะทำยังไงให้จุฬาต้องฮึกเหิมหน่อย
เพราะสองปีที่ผ่านมาสองครั้งที่ผ่านมาพลาดท่าไป
พลาดท่าอันนั้นไม่เรียกว่าพลาดท่าอันนั้นเรียกว่าอ่อนข้อให้
เพราะว่ากลัวธรรมศาสตร์คือหลังจากนี้ธรรมศาสตร์จะไม่มีวันชนะเลยค่ะ
คือต้องบอกว่าวันนี้แต่งตัวมาบอกให้ธรรมศาสตร์มีนี่ให้เกียรติธรรมศาสตร์ด้วยนะครับ
เป็นนกเพราะปีนี้ธรรมศาสตร์จะนกทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้พู
เราเป็นนกที่สยายปีกอยู่บนฟากฟ้าด้วยชัยชนะค่ะทุกคนค่ะ

ไม่ปีกเราไม่หักค่ะปีกเรายังคงสวยงามอยู่เสมอค่ะ

วันนี้คงไม่จบถ้าให้สองคนนี้เขาเถียงกันคุณวรปัตร ผมว่าเปลี่ยนอารมณ์ไป

คนที่เขามีหน้าที่ในการเชียร์บ้างเอาทางธรรมศาสตร์ก่อนแล้วกัน

ธรรมศาสตร์นะครับฟังที่คุณพี่เงินเย็นพูดแล้ว

สิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดเลยอะความพร้อม
ของธรรมศาสตร์เตรียมความพร้อมเป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไปได้แน่นอนครับผมสำหรับเป็นไปได้แน่นอนครับผมสำหรับพวกเราทางธรรมศาสตร์นะครับ
ก็เตรียมความพร้อมนะครับ ถ้ามี สิบ เนี่ย พวกเราให้ร้อยเลยครับผม
เอาถามน้องเขาหน่อยว่าเตรียมตัวกันมายังไงบ้าง
สำหรับพวกเรานะครับก็มีการซ้อมนะครับสำหรับความพร้อมสำหรับในวันงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ
อืม โดยเราก็จะมีเป้าในทุกๆวันนะครับ แล้วเราก็ อย่าง เต็มที่ มีเป้าในทุกๆวัน
ช่วยขยายความว่าเป้าหน่อยได้ไหมมันคืออะไร หมายถึงว่าเป้าหมายครับผม
เป้าหมายในการซ้อม ใจสั่นเลยนะครับเมื่อกี้ แม่ก็ว่าไปเป้าหมายนี่มีไว้พุ่งชนนะ โอเค เอาเอาล่าต่อ
ครับผมก็สำหรับพวกเรานะครับทุก กิจกรรมนะครับ พวกเราก็จะมีหน้าที่นะครับครับ
ในงานฟุตบอลประเพณีนะครับ ในการเดินนำขบวนอัญเชิญธรรมจักรนะครับ
ครับ อืม อืมอ๋อ นี่ไงดรัมเมเยอร์ไม่เห็นดำเลย ขาวขาวอัญเชิญป้ายนามมหาวิทยาลัยนะครับ อัญเชิญถ้วยพระราชทานนะครับ แล้วเราก็มีดรัมเมเยอร์นะครับที่อยู่กับผมตรงนี้นะครับนี่ครับผม
มหาวิทยาลัยนะคะเชื่อว่าทุกฝ่ายของจุฬาเนี่ยพร้อมมาก ครับ
เพราะว่าเราเนี่ยเตรียมตัวกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วธรรมศาสตร์ตั้งแต่เดือนไหนนะคะ แค่ โอเหรอฮะ
ไม่กี่เดือนเอง เราเนี่ยเตรียมมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลย เรียกได้ว่าถ้าจัดงานบอลตอนนี้ก็ จัดได้เลยค่ะโอ้โห ครับ
โอ้ดีมากเลยดีมาก พูดดีนะ พูดดีพูดดีพูดดีพูดดีรอมานานแล้วเนี่ย รอสนามศุภว่างอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ พูดดี อะทำไมเมื่อกี้พวกหนูพูดพี่ทำไมคุณพี่คะ เมื่อกี้พวกหนูพูดทำไมไม่มี อะไรฮะ ผมพูดผิด
ตรงไหนผมพูดผิดตรงไหน อันนี้เดี๋ยวเมื่อกี้ฟังเหมือนเขาให้เขาให้เบรกใช่ไหม อ่าเดี๋ยวช่วง อ่า

เห็น การแสดงบางอย่างที่น่าจะต้องทำให้ต่างฝ่ายต่างเกรง

จะบัฟเขาไว้เยอะเหมือนกันเอาลองซะหน่อยดีครับ

โอ้ ดี ดีดีดี ดีต้องมาดู กันนะว่าน่ารักจริงหรือเปล่า ไอ้ไอ้ไอ้นี่มัน

ถ้าน้องคนนี้พูดจะนำตลอดเลยนะ เอา

ยับมาให้ได้มีพื้นที่หน่อยนะธรรมศาสตร์
รอแป๊บนะ เดี๋ยวจะหาว่าเราแหม
เอ็นเอียง ไม่เอ็นเอียง เอ็นเอียงนะได้เลยครับ

ให้จุฬาเลยค่ะ อ่า
สุดยอดค่ะ ช่วยกันร้องจุฬาน่ารักด้วยนะคะ ช่วยกันร้องจุฬาน่ารักด้วยนะคะ จุฬาน่ารักค่ะ หนึ่งสองสามจุฬาน่ารักสองสามสี่น่ารักไหมคะ น่ารัก

สองสามอัสุราน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น
สุราใจเย็นๆเวลาเราเล่นคึกคัก
จุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น จุฬาใจเย็นๆเวลา
ลงเล่นคึกคักคึกคักจุฬาน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น
จุฬาใจเย็นๆเวลาลงเล่นคึกคักคึกคักสองที่
หนึ่งสองสาม สามสี่
หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง หก

ซี่ค่ะ
คุณค่ะ
คุณค่ะ

สุดยอดเลยครับสุดยอดขอเสียงปรบมือด้วยครับ พร้อมติงพร้อมติง

ธรรมศาสตร์บ้างสิธรรมศาสตร์บ้าง ธรรมศาสตร์บ้าง
เดี๋ยวพูดคุยกันแป๊บหนึ่งธรรมศาสตร์มีอะไรมาโชว์เอ่ย

เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะทีมงานให้น้องเขาพูดคุยนิดน

แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไมค์ให้กับน้องเขาได้พูดถึงโชว์

ไปให้เองนะ โอ้โห พี่ให้ใครครับคุณพี่ให้ใคร อะ

ไอ้นี่มันเลงตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้ว ดูพี่เดิน

พวกเราทุกกิจกรรมก็มีดรัมเมเยอร์ห้าคนนะคะ มาโชว์บทเพลงในวันนี้ค่ะ

งั้นเชิญเลยครับพร้อมแล้วจัดมาเลยฮะ เย้ อ่า ต้องมองไป

เอาละครับจับตาดูให้ดีนะฮะพร้อมแล้ว

มาทำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก

แปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพร้อมหนึ่งสองสามสี่ พร้อม หนึ่ง เรียบร้อยค่ะ
มาเงียบแต่แฝงด้วยความน่ารักนะ
มีความระมัดระวังเล็กน้อยเนื่องจากไฟข้างบนของเราค่อนข้างแพงนะ
มีไฟด้านบนที่อาจจะไม่เห็นกันนะครับ
แต่ว่าก็แสดงเต็มที่อาจจะมีอุปสรรค

ถูกต้องค่ะเพราะพื้นที่เรากว้างมากนะคะ

ขอบคุณทั้งสองสถาบันเลยนะ

มาพูดคุยกับสองคนนี้ต่อ

ของทั้งสองสถาบันที่จะมาร่วมงานในวันที่จะแข่งขันกันหน่อย
เริ่มที่ธรรมศาสตร์หน่อยว่าถ้ามาในวันนี้นะที่จะแข่งขันกันเนี่ย
เราจะมีโชว์อะไรเป็นพิเศษแล้วก็ดึงดูดอะไร
ให้กับคนที่จะติดตามถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีด้วย
ค่ะก็สำหรับเอ่อฝั่งธรรมศาสตร์ของเรานะคะ
อย่างที่บอกว่าเราเรียนในเรื่องของแปลการแปลอักษรสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่ง
แล้วก็ยังมีในเรื่องของขบวนธีมนะคะ
นั่นคือการที่เราจะมาเอ่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนในสังคมนะคะเอ่อ
ต่อยอดไอเดียนะคะแล้วก็ปลุกความคิดนะคะ
ที่จะให้คนในสังคมไปพัฒนาสังคมให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
ซึ่งบอกเลยว่าเราเชื่อในเรื่องของเออการเปลี่ยนแปลงที่เริ่มจากจุดจุดเล็ก ๆ คือตัวเราค่ะครับ
แล้วก็พัฒนาไปยิ่งใหญ่ในส่วนของสังคมนั่นเอง
แต่ต้องมีคุณด้วยนั่นคือทุกคนนะคะเป็น our พวกเรา

น้องร้องเพลงค่ะน้องร้องเพลงน้องแต่งกรอนมาค่ะเมื่อกี้
เอาล่ะเชิญชวนกันมาชมกันเยอะเอาทางฝั่งจุฬาบ้างครับ
อย่างนักบอลอย่างคร่าวๆถ้าพูดชื่อเลยเนี่ยก็อย่างเช่นพี่กวินนะคะ
พี่ต้นนรึบดินพี่อดุลก็คือทีมชาตินะคะ
ก็คือปีนี้คือมาลงสนามคือจุฬาก็เต็มที่

คงจะเข้าใจผิดนะคะนี่คืองานบอลจุฬาธรรมศาสตร์
จุฬาจุฬาเท่านั้นเลยครับพี่นี้พอเลยค่ะ เอาอีกหนึ่งสิ่งอีกหนึ่งสิ่งคุณวรปัตร
เรื่องของขบวนล้อการเมืองเออได้มีการพูดคุยยังไงบ้าง
แซ่บมากคือทางทางจุฬาธรรมศาสตร์นี่จะต่างกันนิดหนึ่ง
คือทางธรรมศาสตร์จะเป็นของการล้อเป็นการสื่อถึงการเมือง
คือทางจุฬาก็จะเป็นการสื่อเกี่ยวกับสังคม ซึ่งตอนนี้กำลังคุยกันหนักมาก
เพราะว่ามันมีประเด็นหลายประเด็นที่เราจะมาเล่นกันได้
ถามคำนึงมีนาฬิกาไหม อ่าหนูเก็บไว้ก่อนแล้วกันเพราะหนูรู้แล้ว
มีเวลาให้ดูไหมนาฬิกงนาฬิกาเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวรับผิดชอบกันเองนะ
เอาก็มาด้วยกันนะเฮ้ย ทำราย เอ้ย
ก็จริงแต่น้องขอบวกนะคะ น้องน้องเขาบอกว่ามาด้วยกันไหมเนี่ย
เอาเป็นยังไงเล่าถึงเรื่องของการพูดคุยกันล่าสุด
ธีมของขบวนที่ล้อการเมืองแต่ตรงนี้เรามีการพูดคุยล่าสุดถึงไหนล่ะ
หูตอนนี้คือก็คือกระบวนการเสร็จความจริงการพูดคุยไปเสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้คือรอการแบบ confirm แน่นอนว่าเราจะมีอะไรรูปแบบยังไงอย่างเงี้ยเฉยๆอะค่ะ
คือตอนนี้รูปแบบทุกอย่างมันค่อนข้างมาแล้ว แต่ตอนนี้มันอาจจะดูรุนแรงไปนิดนึงอาจจะต้องเกลาให้ลงมา
อะไรอย่างงี้นิดนึงนิดนึงแต่รับรองว่าแซ่บแน่นอน
ผมถามเพิ่มหน่อยผมอยากรู้แบบเวลาเราเห็นเดินขบวนของทุกอย่างนะครับ
เวลาเราต้องต้องเคลื่อนย้ายของไปที่สนามเนี่ยมันจะมีความลับที่ทำให้อีกฝ่าย
เราต้องปิดไงไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้มันมีวิธีการไง
ถึงการเก็บของแบบในสถาบันโดยไม่ให้แบบคนอื่นได้รู้ว่าเราทำอะไรกันอยู่อย่างนี้ ค่ะ
เราก็ต้องมีเขาเรียกว่าเป็นศูนย์บัญชาการค่ะ ในการที่จะเอ่อประดิษฐ์ประดอยสิ่งของนั้นๆมานะคะ
อย่างแบบลับๆค่ะ เราไม่ให้ใครรู้ซึ่งน้องยังไม่รู้เลยค่ะว่าเขาทำกันที่ไหน ไม่ใช่ โอ้ คุณยัง
ไม่รู้อีกเหรอ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
เห็นแพ็คใส่กล่องแรปอัพอย่างดี
อันนั้นเป็นสิ่งไม่ใช่สิ่งของนะคะนั่นเป็นคน อยู่ด้วยเราเป็นคน

แต่ว่าตอนนี้เราอุบไว้ก่อนนะครับเพื่อไปเจอวันจริง

คือตอนนี้เราทำแล้วแต่ว่าเขาทำที่ไหน
ตอนนี้ไม่มีใครทราบเลยเพราะว่าทุกอย่างเป็นความลับทั้งหมด
คือแม้แต่เขาจะบอกภายในกลุ่มเล็ก
ของเขา เท่านั้นที่จะทราบได้ ครับ

นัดไว้แล้ว เรียบร้อย พร้อม เรียบร้อยค่ะ พร้อมแน่นอนค่ะ

รับจนพักพวกก็ไม่รู้กันเอง

ใช่ เราแบ่งสัดส่วนฝ่ายในการทำนู่นนี่นั่นชัดเจน

วิธีการทำด้วยอะไรส่วนใหญ่ทุกอย่างเลย
เป็นส่วนของการเดินขบวนด้วยแล้วก็จะเป็นส่วนของการแสดงในหน้าสแตนด้วย ต้องบอกว่าอย่างน้องผู้นำเชียร์เนี่ยคือแสดงทางหน้าสแตนจุฬาและธรรมศาสตร์คือวิ่งกันแบบรอบสนามอะคุณพี่ โอ้โห
ถามน้องเขาหน่อยได้ไหมว่าเขาซ้อมอะไรกันยังไงเอ่ย

ช่วยพูดถึงเรื่องของการซักซ้อมของเราหน่อยว่า

หน้าตาหล่อสวยกันอย่างนี้ โอ้โหก็
การซ้อมของเราก็คล้ายๆกับของฝั่งธรรมศาสตร์นะครับ
ครับ ก็ทุกวันเราก็มีเป้าหมายของเราเหมือนกัน
แล้วก็ถ้าทำตามเป้าหมายแล้วก็ได้เลิกเร็วอะไรอย่างนี้
ถ้าเราไม่ได้เราก็ตั้งใจทำให้มันได้ครับ
ครับเห็นบอกว่าวิ่งรอบสนามอะไรอย่างนี้หลายรอบจริงป่ะ
เอ่อเตรียมความพร้อมร่างกายครับ

เดี๋ยวธรรมศาสตร์รู้ ครับ ทาง ปริมาณค่ะเราไม่มาบอกกันนะคะ ใช่
แต่ว่าปริมาณนี่คือจุฬาอาจจะมากกว่า
โอ้อันนั้นคุยกับทางธรรมศาสตร์บ้างไหมว่าเขาเตรียมตัวยังไง

การที่จะเป็นดัมเมเยอร์ของเราเนี่ยต้องยกนู่นยกนี่อะไรอย่างนี้
ต้องซ้อมกี่วันละกี่รอบยังไงบอกได้ไหมเนี่ย

แต่ว่าถ้าดูจากความพร้อมนี่คือหลายรอบอยู่นะคะครับ
นี่เป็นไงล่ะสั้นแต่ได้ใจความ
แต่สรุปแล้วคือวันนี้อยากรู้อะไรก็ไม่รู้เลยนะ
รู้ได้รู้ไปแล้ว รู้เยอะเลยปะโถเอ้ย
เอาได้เอาเป็นว่ามันเป็นสีสันที่ผมว่าทุกคนเห็นที่สนามเนี่ย
รวมถึงฟุตบอลที่ฟาดฟังกันเต็มที่ช่วงท้าย

ฝากให้คนภายนอกที่อาจจะไม่ได้เรียนที่สองสถาบันนี้

ก็อย่างที่บอกนะคะสำหรับงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ของเรานะคะ
ไม่ว่าจะเป็นใครนะคะก็สามารถมีส่วนร่วมกับเราได้
ไม่ว่าจะเป็นการที่จะมาเออออกมาชมนะคะ ในเรื่องของขบวนธีมขบวนพาเหรดต่างๆนะคะ
หรือว่าเป็นการล้อการเมืองรวมไปถึงเอ่อเอ่อเป็นการแปลอักษรที่ทุกคนสามารถขึ้นสแตนได้
อันนี้เราต้องย้ำนะครับว่าทุกคนสามารถขึ้นสแตนได้เพียงแค่มีเสื้อเชียร์ของทั้งสองฝั่งนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยนี่ต้องสำคัญมากนะคะ

ธรรมศาสตร์นะคะขึ้นสแตนนะคะที่ประตู สิบแปด ค่ะ เวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่าเที่ยงครึ่งนะคะ เป็นต้นไป
เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปประตู สิบแปด ที่สนามสุพัชลาไสยค่ะ

ส่วนฝั่งจุฬานะคะ เราไม่ต้องไปรอเลยค่ะ ไม่ต้องไปรอที่สนาม ศุภเลย ซูมหน้าหนูหน่อยค่ะโอ้พี่ตัดผมหน่อยค่ะอ่าค่ะ ส่วนฝั่งจุฬานะคะ ไม่ต้องไปรอที่สนามศุภเลยค่ะไม่ต้องเอาซูมหน้าน้องเขาด้วยครับ
จุฬามาที่จุฬามาที่ลานพระบรมรูปสองรัชกาล เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที เราจะมีการบาก้าที่ดังที่สุดในโลกครับ อืม
บาก้าที่ดังที่สุดในโลกกล้องไหนครับบาก้าที่ดังที่สุด ในโลก นะคะบาก้าที่ดังที่สุดในโลกที่ลานพระบรมรูปสองรัชกาลเก้านาฬิกาเก้านาที กล้องนี้
แล้วเดินไปพร้อมกันขึ้นสนามศุกร์ที่ประตู ห้า ค่ะ

โกรธใครมา คือ ฮอร์โมน ฮอร์โมนเขาไม่ผิดปกติ เท่าไหร่ ดุดัน คือสรุปอะสรุป ก็ต้องไปเดินเข้าสนามศุภเหมือนกันแหละ ไม่แต่ต้องมาที่ลานพระบรมรูปก่อน
แล้วพอแล้วสงบสติอารมณ์นิดนึงเอาล่ะ
เดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งนะครับเรื่องของการถ่ายทอดสดของทางไทยรัฐทีวีนะครับ
จากสนามสุพัชลาศัยไทยรัฐทีวีถามสามสิบสองนะครับ
ถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกานะครับ
รวมไปถึงติดตามความเคลื่อนไหวของการขันได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ด้วยในทุกช่วงข่าวนะฮะ
แล้วก็นอกจากนี้เกมอุ่นเครื่องของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับ

ที่ตอนนี้กำลังเก็บตัวอยู่ที่ยุโรปนะครับ
พบกับทีมชาติสเปนอันดับที่สองของโลก
ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดเช่นเดียวกันนะครับ
คืนวันอังคารที่ยี่สิบสามมกราคมนี้
หรือว่าในช่วงเช้ามืดของวันที่๒๔มกราคมนะครับ
ก็จะเริ่มเข้าสัญญาณในช่วงเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้า
จะเริ่มแข่งขันในเวลาตีหนึ่งนะครับ

จากประธานเชียร์ของจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

ก่อนการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ
เดี๋ยวยังไงมาทั้งทีขอสดเลย

เชิญเลย เอาดวลกันเลยดวลกันตัวตัวเลยมา เพลงหนูได้ ได้ค่ะคุณพี่

กับการแบตเทิร์นของทั้งสองคนนะครับ

เย็นอ่าค่ะอ้าวลาไปเลยนะครับ

บุญบุรณีบุญบุญบุรณี
บุญบุญบุญนี่บุญบุญบุญนี่เอ้า
บุญบุรณีบุญบุญบุรณี

บุญบุญบุญบุญกุ๊กกุ๊กบุญบุญบุญบุญกุ๊ก

เลิศเลิศเลิศ

โปรดติดตามตอนต่อไป